กว่าบาทก็ไม่ยอมจ่ายพอไม่ยอมจ่ายก็ถูกคนในร้านรุมทำร้ายร่างกายนะครับ
นายอาเทอร์วัสซีชาวสกี้นะฮะอายุ สามสิบห้า ปี เป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน
เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
ใบหน้าเนี่ยโอ้โหก็มีแผลครับโดนทำร้ายร่างกายโดนต่อย
เขาบอกว่าถูกพนักงานของร้านคาราโอเกะแถวถนนช้างครานในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
ผู้เสียหายบอกว่าขณะที่เขาเดินเล่นอยู่ที่บริเวณขวงประตูท่าแผ่
ก็มีคนขับรถตุ๊กเนี่ยไปชวนเขาไปเที่ยวคาราโอเกะไหมก็ไป แล้วก็มีการโชว์สถานที่ปักหมุดร้านดังกล่าวให้ดูผ่านโทรศัพท์มือถือที่ที่เขาไปด้วย
ให้ตำรวจดูอันนี้คือหลักฐานว่าร้านอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากเดินทางไปถึงร้านดังกล่าวคุณผู้ชมก็มีหญิงสาวหลายคนออกมารุมล้อม
เขาก็ไปนั่งดื่มเบียร์สั่งเบียร์ขวดเล็กมานะดื่มไปสามขวดสี่ขวดผ่านไป
พอเช็คบินปรากฏว่าโอ้โหเป็นเงินไทยเนี่ยหมื่นกว่าบาทครับ
เขาก็เอ๊ะถึงแม้เขาเป็นต่างชาติเขาก็รู้นะว่าเบียร์มันต้องราคาเท่าไหร่

เขาก็บอกว่ามันแพงเกินไปเขาก็เลยแบบไม่ยอมจ่ายไม่จ่าย
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือจะโทรไปแจ้งความ
แต่ว่าพนักงานเสิร์ฟในร้านไม่พอใจเข้าไปรุมทำร้ายเขาจนฟุบไปกองกับพื้นนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็บังคับให้เขาจ่ายเงินมาจ่ายมาห้าพันถ้าจ่ายเดี๋ยวให้ออกจากร้าน
เขาก็จ่ายไปห้าพันสุดท้ายจนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยนะฮะ
โทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยเขาในการทำแผลแล้วก็พาไปส่งที่พัก
ตอนนี้อาการเขาดีขึ้นมากแล้วก็เลยเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจ
โดยมีการให้การผ่านล่ามนะครับ
หลังจากรับแจ้งก็มีการประสานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่
ร่วมสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็สั่งการให้ชุดสายตรวจเข้าไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะคือร้านนี้นะครับ
โดยช่วงกลางวันปิดซึ่งจะต้องรอให้ร้านเปิดแล้วก็จะมีการเรียกเจ้าของร้านไปพบตำรวจด้วย
เพื่อไปสอบส่วนข้อที่จริงก่อนจะเรียกพนักงานที่ร้านไปดำเนินคดีกันต่อนะครับ